เขาสร้างครอบครัวโดยยึดถือความสุขของลูกเป็นหลัก
พ่อกับแม่ของครอบครัวนี้เนี่ยนะคะต้องเรียกว่าเป็นพ่อแม่สายซัพพอร์ต
ก็มีลูกชายเป็นเพศทางเลือกเหมือนกัน
ไปดูทัศนคติของครอบครัวนี้ว่าเขาดูแลความสุขของลูกยังไงค่ะ
เอาฟองขึ้นมาออกโอบโอบฟองขึ้นมา ช่างภาพป๊าป๊า
นะคะ มาถ่ายลูกสาวกัน ดูลูกสาวนะคะ
หนึ่งสอง่ หนูยืนขึ้นหน่อยดิหนูให้ สูงสูงหน่อยเออ หนึ่ง หนึ่ง นีอื้อหือจริตลูกสาว จริต ลูกสาว
คันหัวแล้ว อะเอาฟองมาลูก
จริตลูกสาวจริตป๊าป๊า เออเออทำแบบเมื่อกี้ใหม่สวยดิ เอ้ยเอาใหม่ดิ
รอด้วยดิ ฟังเสียงหนึ่ง
เพศไหนไม่สำคัญนะคะ ค่ะเนี่ย
คุณแม่บอกเพศไหนไม่สำคัญแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือความสุขของลูก
คือความสุขของลูกแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ร่วมกันกับความสุขของลูก
พ่อเป็นช่างภาพเขาก็ถ่ายรูปให้ลูกเลย
เขาถ่ายภาพถ่ายคลิปให้ลูกเลยนะคะ
พ่อบอลกับแม่จิ๊บแล้วก็น้องออกัส
ก็อาจจะเป็นต้นแบบหรือครอบครัวที่ มีลูกเป็นเพศทางเลือก
แต่ว่าเขาสามารถที่จะดูแลความสุขของกันและกันได้
คือพ่อบอลเองเนี่ยก็บอกว่าตอนแรกก็ยังไม่เปิดใจหรอก
พ่อบอลแม่จิ๊บเนี่ยนะคะแต่เวลาผ่านไปเขาเข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าเออก็น่ารักดี

สำคัญคือเขาบอกอยากให้ลูกเป็นตัวของตัวเอง
ถ้าตัวเองต่อต้านแล้วเขาจะโกหกไปตลอด
แล้วอยู่ข้างนอกเนี่ยพ่อเข้าใจเขาก็คงจะกดดัน
แต่ถ้ามาเจอแรงกดดันจากครอบครัวอีกลูกก็คงจะไม่มีความสุข
ไปฟังคุณพ่อพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นผู้ชาย มีลูกเป็นผู้ชาย มันก็ต้องคาดหวังว่าเป็นผู้ชาย อยู่กับเขาเขาทำตัวน่ารักขึ้นมาแบบเรา มันก็ชินค่อยๆชินไปเองอะครับ เปิดใจให้ลูก เพื่อที่ลูกจะไม่แบบ
ไม่เป็นตัวของตัวเอง มันไม่เป็นตัวของตัวเอง

จิ๊บเชื่อว่าหลายครอบครัวนะคะที่มีความคิดแบบเรา
เพราะว่าเราเป็นแม่พ่อแม่รุ่นใหม่อะ
ก็ต้องเข้าใจโลกเราได้รู้วิถีชีวิตลูก
ได้รู้พฤติกรรมของลูกและได้รู้ความสามารถของลูก
มันทำให้เราได้ support ลูก
และได้มีความสุขไปกับลูกทุกๆวันค่ะ นี่ค่ะ แล้วครอบครัว นี้ก็ เนี่ยค่ะ ลูกก็ยิ้ม พ่อก็ยิ้ม แม่ก็ยิ้ม คุณพ่อคุณแม่สาย support นะคะ แรกๆมัน จะ